คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของลอตเตอรี่หายกันหน่อย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดระยอง
คือเขาซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ปรากฏว่ารู้ว่าถูกรางวัล

พอไปทวงถามกับเพื่อนเพื่อนบอกเอาไม่อยู่แล้วหายไปไหน
แล้วก็ไม่รู้เป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันรับฝากเอาไว้

ลอตเตอรี่อันนี้ที่ถูกรางวัลคือสองใบ
รางวัลที่หนึ่งเลยนะสิบสองล้านบาท
งวดวันที่สิบหกตุลาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะ
คนซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเขาชื่อว่านายอานนท์นันอุมาลีอายุสามสิบสองปี
เขาบอกว่าวันที่เก้าตุลาคมปีที่แล้ว

เขาก็ซื้อลอตเตอรี่มาจากสองแผง
แผงหนึ่งหกใบแผงหนึ่งสี่ใบรวมแล้วสิบใบครับ
วันที่สิบห้าตุลาคมสักสองทุ่มเขาก็ไปหาลูกพี่ลูกน้อง
ชื่อว่านายสิทธิพงศ์จันทมาศ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยซื้อลอตเตอรี่มาสิบใบ
ถ้าถูกนะเดี๋ยวดาวน์รถยนต์ให้
นายสิทธิพงศ์ก็เลยบอกว่าโอ๊ยถ้าถูกจริง

คงจะแซวคุยกันในวงเล่าไง

เอาไว้เลยเอาลอตเตอรี่เอาไว้สามใบ

งวดสิบหกตุลาคมเมื่อปีที่แล้ว

ฝากเอาไว้ที่นายสุธิพงศ์
สุดท้ายมันถูกรางวัลจริงคุณภาคภูมิ

ถูกรางวัลที่หนึ่งอะสองใบ
ล้าน สี่หนึ่งสามสี่เก้าสี่สอง

แล้วไอ้แปดหกเนี่ยก็ถูกเลขท้ายสองตัว

ถูกค่ะเพราะเขารู้ตัวว่าเขาถูก

พอกลับไปหาที่หอที่เมื่อคืนกินเหล้ากัน

หายไปแล้ว ก็แจ้งความไว้ค่ะ แล้วทำยังไงอะ

ไปตรวจสอบว่ามีใครไปขึ้นเงินรางวัลหรือเปล่า
คือเขาไปทวงถามความคืบหน้าที่สถานีตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าชุดเก่าที่รับคดีตั้งแต่ ปีที่แล้ว

เดี๋ยวชุดใหม่จะไปตรวจที่กองสลากให้ว่าใครเอาไปขึ้นเงิน
ทีนี้เราก็เลยอยากไปคุยกับคนรับฝากลอตเตอรี่

ว่ารับฝากไว้ท่าไหนแล้วมันหายไปได้ยังไง

ทีมข่าวเราก็ไปที่ระยองเลยนะคะ

ก็ไปคุยกับนายสุธิพงศ์จันทมาสนะคะ

คือเป็นคนรับฝากลอตเตอรี่จากนายอานนท์

ก่อนวันหวยออกเนี่ยก็ไปเที่ยวกับนายอานนท์จริง
กับลูกของนายอานนท์ไปพัทยากัน
นายอานนท์เนี่ยลงเล่นน้ำทะเล

ซื้อเบียร์มาดื่มกันที่หน้าห้องพัก

เขาคืนลอตเตอรี่ให้กับนายอานนท์แล้ว

คืนแล้วแต่มีเพื่อนเนี่ยมาเล่นกัน
ทำเป็นแย่งลอตเตอรี่กับนายอานนท์ ครับ
แล้วเขาก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ
ตัวนายสุธิพงศ์นะเดินไปในห้องน้ำ
พอออกมาก็ไม่เจอนายอานนท์แล้ว

เท่ากับว่าพอเขาแยกจากเข้าห้องน้ำไป

ก็ยังเล่นหยอกล้อดึงลอตเตอรี่กันอยู่

พอประกาศรางวัลลอตเตอรี่เนี่ย

เขาก็บอกว่าเนี่ยนายอานนท์ก็มาถามหา
นายสุธิพงศ์ก็เลยบอกว่าคืนไปแล้วไง
แต่นายอานนท์บอกว่าวางลอตเตอรี่เอาไว้หลังตู้เย็น
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เอาลอตเตอรี่ของนายอานนท์ไป
แล้วก็ไม่รู้จริงว่าหายไปไหน
หลังเกิดเรื่องนี้เขาเครียดจนลางานสองวัน
เพราะไปทำงานไม่ได้ไปทำงานคนถามแต่เรื่องนี้
เอาลอตเตอรี่เข้าไปเหรอทำไมไม่คืนเข้าไปมันหายไปไหน
คนถามเขาตลอดเลยสุธิพงศ์บอกแบบนี้

ลองฟังเสียงนายสุทธิพงศ์ดูนะคะ วันนั้นเป็นวันที่คุณอานนท์มาโทรมาหาผมแล้วบอกชวนผมไป เที่ยวครับพาลูกพาหลานแจไปเที่ยว พัทยาครับ แล้วไปถึงที่
เราก็ซื้อเบียร์ไปกิน กันครับ นั่งกินเบียร์ไปกินเบียร์นะครับ แล้วไอ้ลูกแกก็อยากเล่นน้ำแล้วก็ ให้ลูกแกเล่นน้ำนี่ครับแล้วแก เออแล้วก็แกก็ไปเล่นน้ำกับลูกแกแกก็เลยฝากลอตเตอรี่ไว้กับผม
แล้วทีนี้ก็กินเบียร์กันเสร็จขึ้นมาจากน้ำแล้วก็กลับมาห้องครับ

เขาก็ส่งลูกแกเสร็จแล้วก็มาห้องผมครับ
แล้วเราก็มานั่งกินเบียร์กันตรงนี้ครับ
กินเบียร์ต่อซื้อเบียร์มากินต่อครับ
แล้วทีนี้ผมมาถึงห้องแล้วผมก็เอาลอตเตอรี่คืนแกนะครับ
แล้วพอดีพี่ออยเขาเดินมาจากพี่ข้างห้องเขาเดินมา
เจอพอดีเขาก็เลยมาแบบ
แบบว่าเฮ้ยเอาลอตเตอรี่มาจากไหนเนี่ย

แล้วทีนี้พี่เขาบอกว่าเฮ้ยกูไม่ให้กูจะให้น้องกู

แล้วก็เอามาวางไว้ตรงข้างผมที่กินเหล้าตรงนี้ครับ
วันหวยออก วันที่สิบหกครับ
แล้วแกก็ผมหรือแกโทรคุยกันไม่รู้ครับ
ป้าโทรมาถามว่าถูกหวยไหมผมก็บอกว่าไม่ถูกหวย

แล้วทีนี้ผ่านไปประมาณสักสองสามงวดนะครับ
แกค่อยมาถามผมว่าฝากลอตเตอรี่ไว้กับผม
แกว่าแกเอาวางไว้ บนหลังตู้เย็น ครับ
แต่ตอนที่แกวางไว้ผมไม่อยู่ด้วยเนอะ

แล้วแกก็บอกว่าหาให้พี่หน่อยพี่ไม่รู้
เอาวางหายไว้หลังตู้เย็นเองแหละ
ผมก็หาให้มันไม่เจอครับ อืม
แต่สุธิพงศ์บอกว่าผ่านไปสองสามงวดแล้วนะ
ถึงจะมาถามว่าหาให้หน่อย

แต่ว่าอานนท์ก็ไม่แน่ใจว่ามีหลักฐานตรงไหน

ใช่ค่ะทีมข่าวเราก็อยากจะคุยกับนายอานนท์ไง
ที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่แล้วลอตเตอรี่หายอะนะ
แต่ว่านายอานนท์เขาบอกว่าเขาติดงาน

ทนายความก็บอกว่าก็คดีนี้ไม่ซับซ้อนอะไร

โดยงานต่างมาเจ็ดเดือนกว่าแล้ว

เดี๋ยววันจันนี้เนี่ยทางทนายความเขาจะไป

จะให้คนอื่นไปขึ้นเงินแทนหรือเปล่าเนี่ย